เอาหกนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับไปดูบรรยากาศในห้อง
ว่าบรรยากาศในห้องนั้นตกลงได้เนื้อหาสาระอะไรไหมเมื่อวานนี้ คือทั้งหมูทั้งไก่ออกมาหลายตัวเลย
พี่เบิร์ตก๊อฟ มีการชี้ด้วยนะอย่าชี้นะอย่าชี้นะอย่างนี้นะ
ไม้กับเพนกวินเนี่ยไปให้ข้อมูลกรณีที่มีคนไปร้องว่า เพนกวินกับไม้เนี่ยถูกควบคุมตัว ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ไปทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่สามสิบตุลาคม
ลักษณะแบบนี้การกระทำของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า

อันนี้คือประเด็นสำคัญที่เขาจะตรวจสอบกันในห้องประชุม
ใช่แต่ประเด็นที่บอกว่าชี้เนี่ยก็คือ
ไม้เนี่ยพยายามชี้แจงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไม้บ้างนะคะ
แต่คุณปรินาไกลคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ซึ่งก็เลี้ยงไก่เนี่ยนะนะเขาเลี้ยงไก่เนี่ยนะพยายามที่จะพูดสวนออกมา
แล้วปรากฏว่าเพนกวินนะคะลักษณะคือเหมือนชี้อะ
คุณปารินาบอกว่าอย่ามาชี้นี่ไม่ใช่ม็อบนะฮะ
กวินสวนไปบอกอย่ามาชี้นี่ก็ไม่ใช่ล้าวไก่เหมือนกัน
ปวดหัวตึ๊บกลายเป็นคลิปนี้ให้ได้ดูกันค่ะ
ครับ ขอแทรกท่านปารีณานิดนึงนะครับผมขออนุญาตแทรก หมายจับออกโดยหมายจับออกโดยศาล
หมายจับออกหมายจับออกโดยศาลใช่ หมายจับออกโดยศาลใช่ครับ
แต่มันจับได้รอบเดียว ซึ่งไม่ได้อยู่ปอ สี่ร้อย ยี่สิบนะ ฮะ คุณเพนกวินคะ ให้ดิฉันให้ดิฉันเนี่ยถามแล้วค่อยตอบนะคะแล้วท่านเนี่ยอย่าชี้นะคะเพราะว่ามันไม่ให้เกียรติอย่าชี้ที่นี่ไม่ใช่ม็อบนะคะที่นี่เป็นห้องประชุม กรรมาธิการ ที่นี่ก็ ไม่ใช่เล้าไก่ครับผม
ก็ผมบอกว่าอยู่ในกระบวนการของทนายในการรวบรวมหลักฐานครับ ระหว่าง

คือดิฉันไม่ถนัดฟังเด็กเลี้ยงแกะคุยก็เลยไม่ค่อยฟังมั่งไม่ฟังมั่งนะคะต้องขออภัยด้วย
ต้องเป็นเด็กเลี้ยงไก่ใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง
มาครบเลยนะไก่แก่

เลยไม่รู้เลยว่าได้ประเด็นไหม
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะ

ประธานกรรมธิการปปชรัฐสภากุมขมับเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่คือเกิดการปะทะคารมกันขึ้นระหว่างคุณเอ๋ปารินาไกรคุบสส
พลังประชารัฐจังหวัดราชบุรีกับเพนกวินแล้วก็ไม้นะคะ
ก็คือประเด็นคือมีการทำร้ายร่างกาย
ระหว่างถูกควบคุมตัวจนได้รับบาดเจ็บ
ก็คือทั้งไม้แล้วก็เพนกวินได้รับบาดเจ็บ

ทางคณะกรรมธิการปปชของรัฐสภา
บอกว่า จะเรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในฐานะผู้ถูกร้อง
มาชี้แจงต่อคณะกรรมธิการต่อไปนะคะ
ส่วนประเด็นเอาจริงหลายคนบอกว่าเหมือนที่ประชุมโจ๊กเมื่อวานเนี่ยนะคะ
แต่มองในแง่ดีค่ะผ่อนคลายไปได้ระดับหนึ่ง

นอกจากนี้ที่สภายังมีการแถลงเปิดตัว
คณะอนุกรรมธิการศึกษาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกม

นี่ไงน้องโฟกัสจิรกุลดาราที่แสดงจุดยืนทางการเมือง

เคียงข้างกับกลุ่มราศดร
ถูกเชิญมาเป็นที่ปรึกษาชุดคณะอนุกรรมาธิการค่ะ

กโบสีขาวมาด้วยแสดงถึงอะไรคะ

โฟกัสค่ะหลังจากนั้นได้มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
พาชมอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
เธอบอกว่ามาซ้อมก่อนก่อนเป็นสอสอ
และยังมีการ พูดถึงเรื่องของการแยกใช้ลิฟต์ด้วยนะ
ระหว่างสสและผู้คนที่มาทำงานรัฐสภา
ก็คือเจ้าหน้าที่ทั่วไปมีการแยกใช้ลิฟต์แบบนี้
โฟกัสก็เลยตั้งคำถามว่านี่คือความเหลื่อมล้ำใช่หรือไม่

ทั้งที่ว่าไอ้ลิฟต์นี้มันก็สร้างมาจากภาษีประชาชน
ทุกคนก็จ่ายภาษีไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อม
อย่างเราซื้อของอันนี้เราก็จ่ายแวด
เป็นการจ่ายภาษีทางอ้อมทุกคนจ่ายภาษีหมด

โฟกัสเคยให้สัมภาษณ์ถ้าเป็นสสจะเข้าไปนั่งในสภา
จะไปจับผิดสอสอนั่งหลับที่ไม่ยอมฟังแล้วจะไปปลุกให้ตื่น

ความน่ารักความสวยก็น่าจะตื่นได้อะค่ะ ครับ